พาไปที่จังหวัดสมุทรประการคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ก็ดีนะคะสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีแล้วนะคะ
คุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีคือท่านเนี่ยเดิมเนี่ยสายตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วตรงนั้นมืดด้วย
จะข้ามเรือข้ามฝากไปอีกฝั่งหนึ่ง
จังหวะที่กำลังจะก้าวข้ามลงไปในเรือเนี่ยปรากฏว่าพลาดค่ะ
พลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องใช้คำว่าเจ้าพระยาเลยต้องใช้คำว่าหวิดดับ โอ้
ที่นั่งเนี่ยนะ ใช่ค่ะรอดมาได้ยังไงอะ
ทุกคนถามหมดเลยรอดมาได้ยังไงต้องรอดค่ะคุณผู้ชม
คุณตาต้องรอดเพราะมีฮีโร่ท่านหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเอาดูอาการคุณตาก่อน
เนี่ยชื่อว่าคุณตาสมชายแทร่ตั้งอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะคะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยคุณตานั่งอยู่บนโป๊ะเรือ
เนื้อตัวเปียกปอนค่ะมีบัตรแผลบริเวณฝ่ามือซ้าย
แล้วก็แผลถลอกที่ฝ่าเท้าขวานะคะ
อาการเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจาก
ตรงนี้ก็คือท่าเทียบเรือข้ามฟากเทศบาลเมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

คุณตาสมชายเล่าให้เราฟังบอกว่าเดินทางมาคนเดียว
จะข้ามฝั่งไปโรงพยาบาลจังหวะที่เก้า จะลงเรือเนี่ย
โอ้โหมันเป็นช่วงค่ำด้วยมืดสายตาฝ้าฟางสายตาไม่ดี

คุณตาบอกว่าก้าวไปแล้วแต่เหยียบไม่ถึงกาบเรือ

ทีนี้คุณผู้ชมคนนี้น่ารักมากน่ารักจริงนะคะ
คุณสุเทพนพศรีอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ท่านนี้ค่ะ
ท่านนี้น่ารักมากน่ารักตรงไหนอะ
คุณสุเทพบอกว่าเขานั่งขายลอตเตอรี่อยู่
ตอนแรกเห็นคุณตาผ่านมาแล้วนะ
ครั้งแรกเนี่ยคุณตาล้มลงดูท่าทางไม่ค่อยแข็งแรง
ก็เลยประคองตัวคุณตาให้ลุกขึ้น
แล้วคุณสุเทพเดินตามคุณตาไปอยู่ห่าง
ถ้าเกิดว่าคุณสุเทพไม่เดินตามคุณตานะ
แสดงว่าจะไม่เห็นตอนที่คุณตาประสบเหตุ
นี่ค่ะก็เลยสามารถที่จะไปช่วยคุณตาได้ทัน
เพราะเห็นตอนที่คุณตาประสบเหตุ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปคุณตาไปอยู่ในน้ำแล้วนะคะ
เอามือเอื้อมไปดึงเสื้อคุณตาขึ้นมาจากน้ำค่ะ
ไปโรงพยาบาลนะ อ๋อก็คือมาขึ้นเรือตรงนี้ครับแล้วทำยังไงมันถึงหล่นลงมา ตาเขาไม่ดีอะของข้าวข้าว เห็นแต่จะกลางเรือไม่กล้ากล้าลงน้ำมาดีเลย อ๋อคือตาไม่ดีด้วย
ก็เลยก้าวพลาดลงน้ำไปเลย ผมนั่งอยู่หน้าร้านขายแผงลอตเตอรี่แล้วแกล้มผมก็เดินตามแกมา

เพื่อที่จะดูแก
แกจะข้ามข้ามแพร่ก็บุ้มลงไปเลย

หนุ่มนี่อยู่ตรงตรงหัวหัวนี้พอดี
ก็ผมก็วิ่งมาผมก็คว้า
ว่าแกเอามือจับท่อแล้วไปดึงเสื้อแกขึ้นมา

คุณสุเทพน่ารักมากถามหน่อยว่าถ้าเกิด

ใช่ค่ะ เพราะแม่น้ำเจ้าพระยามันลึกแหมสุดลูกหูลูกตา

รักมากเลยมีพลเมืองดีแบบนี้นะ